แสดงความคิดเห็นมาหน่อยกรณีการนั่งรถตู้

ก็เลยไปแจ้งจับหนุ่มใหญ่ลวนลามบนรถตู้
ผู้ต้องหาสารภาพว่าอะไรรู้ไหมคุณ
น้องเขาน่ารักจนอดใจไม่ไหว

สารภาพกับตำรวจสารภาพกับตำรวจมาแบบนี้

ชี้ตัวผู้ก่อเหตุอาณาจารย์บนรถตู้โดยสาร

และขอความช่วยเหลือจากนักศึกษาสาว
อายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง

ซึ่งเธอนั้นเดินทางมาจากไหนรู้ไหมคุณ
เดินทางมาบนรถตู้โดยสารสายยะลาหาดใหญ่
เพื่อมาลงที่สถานีขนส่งหาดใหญ่
แล้วก็ที่เข้าแจ้งความเข้าขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เนี่ย

ซึ่งเป็นผู้โดยสารที่นั่งติดกันในรถตู้กระทำอนาจารย์

จนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายอาฮามะกาโด
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดยะลา

เข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียไว้ได้
น้องวัยสิบเก้าปีเขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณ

ก็นั่งติดกับผู้ชายคนนี้จริงที่นั่งอื่นก็มีนะ
แต่ผู้ชายคนนี้มานั่งติดอยู่ข้างตลอด
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นั่งที่อยู่ในรถตู้
คือที่นั่งเขาเล็กจริงหมายถึงว่าเป็นรถตู้โดยสารนะ
ไม่ใช่รถตู้ที่เราเช่าแล้วก็มาเดินทางไปเที่ยวต่าง

ที่เล็กที่แคบแต่ว่านักศึกษาสาวบอกว่า
ที่อื่นก็มีทำไมไม่ไปนั่งมานั่งเบียดอยู่อย่างนี้

พยายามเอามือมาวางที่หน้าขาตนหลายครั้ง

ช่วงแรกเธอก็นึกว่าเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า
เอามือปัดออกแต่ท้ายที่สุดก็เอามือมาวางไว้เรื่อย
นี่เธอก็แข็งแกร่งนะนักศึกษาสาวคนนี้ ไปทำแผนด้วย
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพของผู้ต้องหาเนี่ย
แล้วก็ตัวเองก็เป็นผู้ทำแผนเอง
ปกติการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจะใช้ตัวแทน
เนื่องจากว่าบางทีเหยื่ออาจจะยังมีความกลัวอยู่
เป็นการป้องกันนะคะสิ่งที่อาจจะเกิดกับจิตใจ

เธอเอาตัวรอดมาจนได้แต่เธอทนนั่งมาตั้งแต่ที่ยะลา
จนกระทั่งมาถึงที่หาดใหญ่ทนนั่งแบบนั้นมา
แล้วก็ลงมาขอความช่วยเหลือฟังเสียงของนักศึกษาสาวคนนี้หน่อย
ฝากถึงผู้โดยสารผู้หญิงทุกคนนะคะ ให้ระวังตัวอย่าไว้ใจคนที่แบบแปลกหน้าขึ้นรถมาใช่
คะก็ก็มานั่งเบียด ก็เหมือน

ตลอดเลย ก็มือนั้นก็มาตั้ง ครับ
นี้ แล้วก็เขี่ยกับนิ้วก้อย แล้วก็อยู่แบบนี้ ครับ

บายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือพอมา
มาแบบนี้ ครับ

มาตั้ง แล้วพอมาถึงที่บขส ก็คือแบบคนอื่นลงหมดแล้วเขาไม่ยอมลงคือหนูก็ลงเหมือนกับคนสุดท้ายแล้วอะค่ะ แล้วเขาก็ เหมือนดึงกระโปรงไว้เหมือนไม่ให้ลง ตลอดเส้นทางเลยไหมเขาลวนลามน้องมาตลอดเส้นทางเลยไหม คือเขาก็เขาก็อยู่แบบนี้
โอ้โห ทนนั่งมานานมาก
ต้องนั่งทนกับสภาพแบบนี้ที่ถูกลวนลามนะ
ด้านของนายอาฮามะสารภาพว่าได้กระทำอนาจารย์นักศึกษาสาวจริง
เนื่องจากเกิดอารมณ์ชั่ววูบเพราะอะไรอดใจไม่ไหว
นักศึกษาสาวหน้าตาน่ารักบอกแบบนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายอาฮามะส่งให้ตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะฮะ